หน้าร้อนคุณผู้ชมครับแต่ว่าบางคนก็ชอบทานอะไรร้อน

เพิ่มความร้อนเข้าไปอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะดีหรือไม่ดี
แต่ที่มันดีแน่คือทานเข้าไปแล้วมันอิ่ม

ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่อร่อยมากที่จังหวัดพยาวครับ

ร้านอาจจะดูเล็กแต่มันเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและความอร่อย

ระดับเทพไหมล่ะ ที่จังหวัดพยาวครับ
ใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นไปทานกันเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่บะหมี่หยก บะหมี่เหลืองก็มี
จะเอาเส้นอะไรล่ะคุณเลือกได้ตามใจชอบเลยครับ
บอกเลยนะครับร้านนี้เนี่ยเป็ดตุ๋นของเขานุ่มละลายในปากโอ้
ก็ทำการปรับเปลี่ยนสูตรมาเรื่อยๆเพื่อเอาใจลูกค้าว่า โดยรวมแล้วเนี่ยเขาชอบทานอะไรแ ล้วเวลาลูกค้าเข้าไปทานเขาจะตินู่นตินี่อะไร ค่ะ
เราก็รับฟังเอาไว้แล้วก็มาปรับปรุงจนได้สูตรที่มันดีที่สุดลงตัวที่สุด
แล้วก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแบบนี้ ขายดีนะทุกวันเนี่ยเขาขายได้มากกว่าวันละร้อยชามขึ้นไป โอ้โห อืม
หลักร้อยแน่ๆวันหนึ่งอะคุณผู้ชมครับแล้วก็รสชาติเนี่ยมันติดอกติดใจราคาก็ไม่แพง
เลือก ได้หมดอะสามสิบบาทก็มีพิเศษขึ้นมานิดนึงก็สี่สิบบาท ชาม เท่าไหร่
หรือถ้าคุณยังไม่พอใจจัดไซส์จัมโบ้ไปเลยไหม เท่าไหร่อะ
บาทครึ่งร้อย โอ้แต่แน่นเลยนะ แน่นแน่นแน่น
ใครอยากจะไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวอร่อยอิ่มแบบจุกแบบนี้
ไปกันได้นะครับจัดเต็มกันเลยที่จังหวัดพยาวครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดชัยโยโหฮิว โอ้โหชอบจริง
ตำบลสว่างอารมณ์อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะจ๊ะ

ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ดเป็ด เป็ดชโยได้กินแล้วก็ต้องชโยมันอร่อยแล้วมันก็อิ่มน้ำสำราญ กินเสร็จแล้วก็กลับกลับกลับกลับกลับกลับ
เพราะว่าเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาใช่
กินเผ็ดเอ้ยกินอะไรนะกินเป็ดเสร็จแล้วก็กลับกลับกลับกลับกลับกลับกลับกลับกลับ ใช่ก็อิ่มแล้วจะอยู่ทำไม คือกลับบ้าน